ครอบครัวนี้มีอยู่ด้วยกันหกคน
แต่ทีนี้ครับสูญเสียคนในครอบครัวจากโควิด สิบเก้า
ไปติดกันสองคนแล้วนะครับ
แล้วก็มีคนที่ยังคงติดเชื้อโควิดสิบเก้าในครอบครัว
ที่ต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องด้วยนะครับ
มาดูครอบครัวของผู้ชายคนนี้หน่อยนะครับ

กรณีของคนในครอบครัวสองคนที่เสียชีวิตติดกัน
นั่นก็คือผู้เป็นพ่อแล้วก็ผู้ที่เป็นพี่สาว
และเมื่อคืนนี้คุณดึกดื่นแล้วนะเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว
จะได้ทำพิธีชาปนกิจ
หรือเผาศพของพี่สาวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่เมนวัดเจียงอีศรีมงคลวรารามอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ทางกู้ภัยมูลที่สว่างจิตศรีสะเกดธรรมสถาน
ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า

ซึ่งเป็นผู้ป่วยซึ่งเสียชีวิตเป็นรายที่สี่ของเมื่อวานนี้
และถือว่าเป็นรายที่ สิบสาม ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวรัตนาอายุสามสิบเก้าปี
อาชีพค้าขายอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็เมื่อที่สมุทรสาครมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า

เธอเลยเดินทางกลับมาที่บ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
แล้วก็มีการตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลศรีสเกต
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงหัวค่ำวานนี้
แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจทันทีในช่วงดึกนะครับ

ซึ่งเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต
พร้อมด้วยญาติพี่น้องมารอเพื่อประกอบพิธีชาปนกิจให้กับพี่สาว
ญาติได้มีการนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปมาประกอบพิธี
แล้วก็รถกู้ชีพของมูลที่สว่างจิตธรรมสถาน
ได้นำศพของนางสาวรัตนาซึ่งบรรจุอยู่ในโรงศพ
ในรูปแบบที่ทางหน่วยแพทย์นั้นได้บรรจุผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งก็สวมชุดป้องกัน
ได้นำศพของนางสาวรัตนาขึ้นไปบนเมน
แล้วก็มีการกดปุ่มเผาศพทันทีนะครับ
จากนั้นได้มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อรอบบริเวณเมน
แล้วก็สิ่งของต่างด้วยนะครับ
ตัวของนายปียะเองนะฮะก็เล่าให้ฟัง
ถึงเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขานะครับ
คือเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยอ่า
ประกอบอาชีพขายอาหารตามสั่ง
จำพวกส้มตำลาบก้อยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
แล้วก็ต่อมามีการปิดตลาดสมุทรสาครหลายต่อหลายแห่ง
โดยพ่อกับพี่สาวติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้พวกเขาก็พากันกลับมาเพื่อจะรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
เดินทางจากสมุทรสาครมาที่ศรีสะเกดด้วยรถยนต์ส่วนตัว
และพอวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้เป็นพ่อมีอาการป่วยหนักก็ไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลโนนคูณ
แต่ทีนี้อาการหนักมากขึ้นเรื่อยนะครับ
แพทย์จึงได้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศรีสเกต
และจากนั้นพ่อก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
ส่วนพี่สาวนะฮะที่เมื่อคืนนี้ประกอบพิธีชาปนกิจ
เป็นผู้ที่เสียชีวิตเมื่อวานเลยฮะยี่สิบหกกรกฎาคม
ดังนั้นครอบครัวนี้สูญเสียพ่อวันที่ ยี่สิบสาม
สูญเสียพี่สาว ยี่สิบหก แค่ สาม วันเท่านั้นเอง

โดยคุณปียักษ์ก็บอกว่าครอบครัวเรามีด้วยกันหกคน
ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารวมสี่คน
ซึ่งตัวภรรยาของผมแล้วก็ลูกรักษาตัวดีมาก
ภรรยากับลูกผมจึงไม่ติดเชื้อ
ทีนี้สี่คนที่ติดเชื้อในครอบครัวก็จะมีพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
มีแม่แม่ยังต้องดูแลได้รับการดูแลอย่างหนักเหมือนกัน
มีพี่สาวที่เสียชีวิตไปเมื่อวาน
แล้วก็ตัวเขาเองที่ติดเชื้อเหมือนกัน

เสียชีวิตในระยะเวลาห่างกันเพียงแค่สามวันเท่านั้นเองนะครับ
คือตัวเขาบอกว่ามันเกินที่จะแบบรับได้
เพราะถือว่าสูญเสียคนที่รักในครอบครัวติดต่อกัน
ส่วนผมเองนะฮะคือกักตัวมาแล้ว สิบหก วัน

ผมถึงได้มาประกอบพิธีชาปนกิจให้พี่สาวได้

ผมก็ไม่สามารถมาประกอบพิธีชาปนกิจให้กับพี่สาว

คุณ แต่ว่าการ ประกอบพิธีคือเขา ก็ต้องยืนอยู่ห่างมาก โค วิดครับโควิดสิบเก้าครับ
สามารถดูคนไม่สามารถดูหน้าคนในครอบครัวเป็นครั้งสุดท้ายได้ด้วยค่ะ
ทีนี้ครับในครอบครัวของเขายังเหลืออีกหนึ่งคน
คือผู้เป็นแม่แม่อายุเยอะแล้ว

แล้วก็รักษาตัวได้ประมาณหกวัน
สำหรับอัฐิของพ่อที่ชาปนกิจไปนะฮะ
ตัวเขาเองก็จะนำไปไว้ที่วัดบ้านเกิด

เช้าวันนี้ก็จะมีการเก็บอาถิแล้วนะนะครับ
พอเผาไปเมื่อคืนนี้ก็จะนำไปไว้ที่วัดเดียวกันกับพ่อ
หลังจากที่แม่ของเขาพ้นกำหนดเวลากักตัวนะฮะ
ก็จะได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาอุทิศส่วนกุศล
ให้กับพ่อแล้วก็พี่สาวต่อไปนะฮะ